พาคุณผู้ชมไปดูพิธีงานรดน้ำศพกันหน่อยของพี่โทนชวนชื่นค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะเพื่อนศิลปินตลกได้เดินทางไปร่วมงานกันครับข้างเลย
หลังจากที่พี่โทนชวนชื่นนักแสดงตลกชื่อดัง
จากไปอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งตับในวัย ห้าสิบสอง ปีค่ะ
วันนี้ที่วัดไซอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ทางด้านครอบครัวได้นำร่างของพี่โทนชวนชื่น
มาทำพิธีรดน้ำศพนะคะโดยมีเพื่อนร่วมคณะตลกมาร่วมงานกันคับข้างค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพี่จอยชวนชื่นพี่แฮกชวนชื่น
รวมไปถึงพี่บีสวิทย์เพชรวิเศษสิริค่ะ
แล้วก็กลุ่มเพื่อนร่วมงานอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงนะคะ
หนึ่งในเพื่อนสนิทอย่างพี่จอยชวนชื่นเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังทั้งน้ำตาคุณผู้ชม
บอกว่าสมัยที่เคยร่วมงานกันในคณะชวนชื่นนี่นะ
บอกเลยว่าพี่โทนเป็นคนดีมากจริง
น้ำจิตน้ำใจเขาเนี่ยสุดยอดเลยชอบช่วยเหลือคนอื่น
แล้วเวลาที่คิวงานของนครไม่ว่างคุณผู้ชมก็จะเป็นพี่โทนนี่แหละค่ะ
ขึ้นมาเล่นเป็นตัวนครแทนให้นะ
ว่างจากการเล่นตลกเขาก็จะไปทำงานที่มูลนิธิป่อเต็กตึงต่อด้วยค่ะ
แล้วเมื่อประมาณหกเจ็ดเดือนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ทางด้านพี่แฮกชวนชื่นมาแจ้งข่าวว่า
พี่ทนเนี่ยป่วยนะเป็นมะเร็งที่ตับ
ก็มาทราบกันระยะหลังแล้วคุณผู้ชมระยะสุดท้ายแล้ว
พยายามรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลช่วงสามเดือนท้ายเนี่ยค่ะ

ส่วนตัวพี่จอยเองเนี่ยก็ยังได้มีโอกาสไปเยี่ยมเยี่ยนเพื่อนรักในวาระสุดท้ายอยู่บ้างค่ะ

ที่แปดนะคะไปจนถึงวันที่สิบสองกันยายนและจะมีพิธีชาปนกิจศพในวันอังคารที่สิบ
กันยายนค่ะเวลาประมาณสี่โมงตรงนะคะทีมงานบันเทิงไทยรัฐของเราขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะ